คุปตันนันพิสิทธิ์มหันนะครับคุณผู้ชมครับสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทยคงต้องระวังกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าอย่างที่กรมบุตุได้เน้นย้ำนะครับการใช้ชีวิตในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยังคงต้องระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าปัจจัยสำคัญนะครับอย่างบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น
เมื่อช่วงเย็นวานนี้ครับได้มีการแผลลงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสาน
รวมถึงในบริเวณทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้
แล้วก็จะปกคลุมแบบนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ก่อนที่จะค่อยถอยร่นกลับไป
แน่นอนครับช่วงแรกของการแผลลงมาก็จะเข้ามาสร้างความแปรปรวนลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา
โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือเมื่อวานนี้นะครับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือวันอาทิตย์นี้
แผลลงมาอย่างที่ได้เน้นย้ำไปนะครับว่าจะมาเจอกับอากาศร้อนที่ปกคลุมอยู่แต่เดิม
จึงทำให้เกิดความแปรปวนของลักษณะอากาศเกิดขึ้น
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
คือพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะต้องเจอกับความแปรปวดลักษณะอากาศในครั้งนี้
โดยเพราะว่าพื้นที่ภาคอีสานนั้นถือว่าเป็นพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุด
ได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างต้องติดตามกันนะครับ
นี่คือตอนบนจนถึงตอนกลางในขณะที่บริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยนั้น
ก็ได้รับอิทธิพลจากการแผลลงมาเยือนของบริเวณความกดอากาศสูง
แผลลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเช่นเดียวกัน
แผลลงมาในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เหนียวนำให้กระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือ
ที่พัดปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนั้นมีกำลังแรงขึ้นครับ
แรงขึ้นแบบนี้ก็ส่งผลทำให้บริเวณท้องทะเลในฝั่งอ่าวไทย
โดยเฉพาะบริเวณตั้งแต่จังหวัดสุราธานีเรื่อยยาวลงไป
คลื่นอาจจะสูงประมาณสองเมตรนะครับ
ดังนั้นสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะไปท่องเที่ยวทะเลในฝั่งอ่าวไทย
ยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะมีคลื่นสูง
โดยเฉพาะวันเสาร์จะมีฝนในพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยด้วย
ยังไงฝนตกอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราต้องติดตามกันครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนวันนี้
จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี

คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเกิดขึ้นนะครับ
ในช่วงเช้าวันนี้พื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนก็คือ
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออก
แถวบริเวณจังหวัดมุกดาหารยัดโสธร
ส่วนในช่วงบ่ายวันนี้
พื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แล้วก็จะตกกระจายตัวตกยาวต่อเนื่องในหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดจังหวัดระยอง
คือพื้นที่ที่อาจจะต้องเฝ้าระวังหน่อย
เพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่อง
ในขณะที่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
จากการคำนวณเนี่ยนะครับวันนี้ฝนยังไม่มีครับฝนจะเริ่มตกพรุ่งนี้
โดยหลายจุดหลายพื้นที่มีปริมาณฝนนั้นเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตอนบน
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดประจวบคลีขันชุมพร
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตอนล่าง
ในบริเวณจังหวัดสตูนไล่ยาวลงไปจนถึงบริเวณจังหวัดยะลา

นี่คือสถานการณ์ฝนที่จะมาเยือนเมืองของเราในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ในขณะที่เรื่องของกระแสลมครับคืออีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเน้นย้ำกัน
เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วครับว่าพายุฤดูร้อนในครั้งนี้
จะเน้นเรื่องของกระแสลมเป็นส่วนใหญ่
พื้นที่สีเหลืองที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอณขณะนี้
คือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีกระแสลมที่มีความเร็วลม
มากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
สังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นปกคลุมเป็นวงกว้างในพื้นที่ภาคอีสาน
เมื่อวานนี้แรงไปแล้วหลายจุด
ยังคงไว้ใจไม่ได้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้บริเวณไหนต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษบ้างมาดูนะครับในช่วงเย็นๆวันนี้ครับพื้นที่ที่คาดการณ์ว่ากระแสลมจะแรงเป็นพิเศษยังคงเน้นๆจุดเดิมๆนะครับนั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างศรีสะเกษอุบลราชธานีสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ

ใครที่จะต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งสิ่งปลูกสร้างไหนที่ไม่แข็งแรง

หลังจากนั้นก็คาดการณ์ว่าพื้นที่อีกหนึ่งพื้นที่
คาดการณ์ว่าจะมีกระแสลมแรง
ก็คือในบริเวณตามแนวรอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคกลาง

รวมไปถึงสถานการณ์ลมกระโชคแรงที่จะมาเยือนเมืองไทยของเรา
แน่นอนครับมีทั้งฝนทั้งลมแบบนี้
สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของอุณหภูมิที่จะเย็นลง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
นี่คือการคาดการณ์อุณหภูมินะครับ

จะสังเกตว่าพื้นที่สีเหลืองนั้นลดลงกว่าวันสองวันที่ผ่านมา
พื้นที่สีเหลืองก็คือบริเวณที่มีอากาศร้อนอบอ้าวนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะยังคงปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ
ในขณะที่ตอนบนของอีสานในพื้นที่ภาคเหนือ

อุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียต
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดเลย
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับสิบเจ็ดองศาเซลเซียต

พบว่าอุณหภูมิสูงสุดยังคงอยู่จุดเดิม
นั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ

ขณะที่ตอนบนครับภาคเหนือภาคอีสาน
อากาศไม่ร้อนเหมือน สองถึงสาม วันที่ผ่านมา

กลางตอนบนรวมไปถึงภาคตะวันออก
มีอยู่บางพื้นที่เท่านั้นที่ยังคงร้อนอยู่
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

ตอนนี้มีหนึ่งพื้นที่นะครับที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ

พุ่งสูงขึ้นไปแตะที่ สามร้อยยี่สิบสาม มิโครกรัมต่อลูกบาทเมตรแล้ว
ดังนั้นนักท่องเที่ยวประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว
การทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
และที่สำคัญควรที่จะหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง
เป็นระยะเวลานานโดยเฉพาะเด็กคนชะลา
รวมไปถึงผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจ
นี่คือทั้งหมดของการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
ที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์
อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ

ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ